ดูเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนหน่อยนะครับ
ที่ตอนนี้น้ำในแม่น้ำโขงก็เพิ่มสูงขึ้นนะ
จังหวัดน้องคายก็อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ

ล่าสุดน้ำโขงล้นตลิ่งเข้าท่วมร้านอาหารในพื้นที่อำเภอท่าบ่อแล้วนะครับ
ทางจังหวัดต้องเตือนประชาชนให้ขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูง
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากระดับน้ำสูงขึ้นจนถึงจุดวิกฤตนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม

จังหวัดหนองคายนะครับถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงกับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ
แล้วก็ในวันนี้นะครับพบว่าปริมาณน้ำโขงนั้นได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะช่วงค่ำที่ผ่านมานั้นมีชาวบ้านบริเวณริมฝั่งโขง
โดยเฉพาะชุมชนวัดลำดวนแล้วก็ชุมชนใต้ท่านะครับ
ต่างก็ออกมาดูปริมาณน้ำโขงกันจำนวนมากนะครับ
หลังจากที่ทางการนั้นได้ประกาศให้ชาวบ้านนั้นเตรียมอพยพเข้าของขึ้นสู่ที่สูง
หากเกิดสภาวะฉุกเฉินครับ
ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคายพากันไปออกกำลังกาย
แล้วก็เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะครับที่วัดพระธาตุล่านองกันจำนวนมาก
หลังจากที่นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคายได้มีหนังสือและวิทยุด่วนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำโขงอย่างใกล้ชิด
และพร้อมช่วยเหลือประชาชนหากเกิดน้ำท่วมฉับพลันจากน้ำโขงและลำน้ำสาขาล้นตลิ่ง
และได้มีการแจ้งเตือนประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ริมตลิ่งแม่โขงแล้วก็ลำน้ำสาขานะครับ
ให้เก็บสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงและก็ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลัน
ส่วนการสัญจรทางเรือนั้นให้เพิ่มความระมัดระวังมากเป็นพิเศษครับ
ขณะที่ประชาชนในชุมชนใต้ธาตุแล้วก็ชุมชนวัดลำดวนนะครับ
ต่างก็ออกมาดูปริมาณน้ำริมน้ำโขงนะครับ
โดยประชาชนส่วนใหญ่นั้นก็เชื่อว่าในปีนี้น้ำไม่ท่วม
เนื่องจากเชื่อมั่นในระบบการบริหารจัดการน้ำของทางเทศบาลรวมไปถึงทางจังหวัดครับ
แตกต่างมากครับเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าน้ำจะมาแรงจะขึ้นเยอะ
ขึ้นตลอดเลยช่วงนี้ ขึ้น ขึ้นมากกว่าปีกายนี่ด้วย
ปีกายนี้น้ำจะระดับน้ำจะจะไม่ถึงนี่ ปีนี้น้ำจะแรงขึ้นมาแรง

ความกังวลว่าคือว่าเราก็ ป้องกันตัวเองคือก็ดูระดับน้ำดูข่าวสารบ้านเมืองทุกวันว่ากลัวน้ำจะท่วมนะครับ
ผมก็มีความมั่นใจว่ามันมีเขื่อนมีอะไรรู้สึกว่าจะมีความมั่นใจว่าไม่ขึ้นไม่ท่วม
ไม่ไม่น่าจะท่วมเพราะว่าตอนนี้มีพนังกั้นน้ำหมดแล้วอะแต่ก่อนไม่มีไง

ที่อำเภอท่าบ่อนะครับประชาชนเริ่มได้รับผลกระทบโดยเฉพาะร้านอาหารริมแม่โขงนะครับที่มีน้ำท่วมนั้นเริ่มที่จะเอ่อล้นเข้าท่วมร้านอาหาร
แต่ว่าไม่ถึงกับระดับวิกฤตนะครับยังสามารถรับมือได้เพราะว่าปลาในกระชังนั้นยังไม่มีการตายรวมไปถึง ระดับน้ำนั้นยังอยู่ในขั้นที่ถือว่ายังปกติอยู่ครับ
ก็ปลากระชังมันก็ถามว่ากระทบไหมก็กระทบครับแต่มันเลี้ยงมาหลายปีถือว่าค่อนข้างปกติ ครับแต่ร้านค้าก็กระทบนิดหน่อยครับไม่มีที่นั่งให้ลูกค้าแค่นั้นเองครับ
แต่ก็ถือว่ายังปกติอยู่ ยังรับมือได้อยู่ ยังยังปกติครับ
และจากสถานการณ์น้ำที่มีมากกว่าปกติแล้วก็ไหลแรงในขณะนี้นะครับ
ทำให้เทศบาลในเมืองนั้นได้ทำการปิดประตูน้ำทั้งสี่บานคือที่ซอยท่าค่ายซอยห้อชุมชนสะแก้วและก็ชุมชนใต้ธาตุนะครับ
แล้วเดินเครื่องสูบน้ำจากท่อระบายน้ำต่างๆในเขตเมืองหนองคายลงสู่แม่น้ำโขงเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำโขงหนุนเข้ามาตามท่อระบายน้ำเข้าท่วมเขตเมืองหนองคาย
พยพหากน้ำโขงล้นตลิ่งเกินหนึ่งเกินสิบสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ
และจากที่ผมได้ทำการสังเกตการณ์จากเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ

มีการบริหารจัดการน้ำเป็นอย่างดีนะครับ
เห็นได้จากเขื่อนบริเวณริมฝั่งโขงนั้น
มีการทำเป็นอย่างดีรวมถึงระดับน้ำนั้นยังไม่ล้นตลิ่งครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอเมืองหนองคายครับ